สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเที่ยงนี้มาเจอกับเชอรี่
อัปเดตข่าวบันเทิงกันเช่นเคยนะคะ
วันนี้ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมจะพูดถึงเรื่องราว
ของการกิ๊กกักกันระหว่างพระเอกหนุ่ม

เผลอแป๊บเดียวนะคะหนุ่มเอสกันตะพงค่ะ
ก็ไม่เคยจะออกมาแก้ข่าวเลยสำหรับกระแสการเมาส์
เรื่องการคบหากันของพระเอกผิวเข้มเอสกันตะพงศ์
และไฮโซเจ้าแม่เครื่องเพชรอย่างชูชัย
ความสัมพันธ์เป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น
แต่ไม่สามารถสยบข่าวร้อนนี้ลงได้เลย
เพราะว่ายังคงมีเสียงกระซิบจากวงในแหมรู้ลึกรู้ดีจริง
บอกว่าทั้งคู่ยังคงไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดเวลา
ล่าสุดค่ะในงานวันเกิดของคุณชูชัยเนี่ย
หนุ่มเอสก็ให้คนสนิทส่งของขวัญส่วนตัวไปให้
และทันทีหลังจากเคลียร์งานเสร็จ
ปุ๊บบึงรถซุปเปอร์คาร์แบรนด์หรู
อวยพรถึงรีสอร์ทที่อำภาวาด้วยตัวเอง
ถ้าไม่สนิทกันจริงจะทำถึงขนาดนี้หรือเปล่า
หลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะใส่อกใส่ใจกันขนาดนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์ที่เคยออกมาเคลียร์ก่อนหน้านี้
ว่าเป็นแค่พี่น้องเนี่ยจริงเท็จยังไง
ซึ่งหนุ่มเอสเองก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดอีกครั้งนะคะ
ว่าเขาเองกับคุณชูชัยเป็นอะไรกันค่ะ
แล้วอย่างพี่ชูชัยกับผมเนี่ยเราเจอกันด้วยสายบุญ

ก็ฝากมีพี่เขาไปเอาไปให้อะไรอย่างนี้เพราะว่าติดงานอย่างนี้ครับผม
ผมเป็นน้องชายแล้วเขาก็เป็นพี่เขาเป็นพี่ชายที่เคารพผมครับ
แล้วก็อย่างที่บอกครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังชอบผู้หญิงเหมือนเดิมครับ

จะมองว่าพี่เอสแบบว่าเป็นเด็กที่ถูกผู้ใหญ่เลี้ยงแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้คง
คงไม่ใช่ครับเพราะว่า ด้วยตัวเราเอง
แล้วก็ มีเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะที่เลี้ยงตัวเองได้
อย่าเรียกว่าคู่จิ้นเลยครับอย่าเรียกว่าคู่จิ้นเลยฮะเป็น
เป็นพี่น้องที่ทำบุญกันแล้วก็มันไม่มีอะไรเกินเลย

แล้วก็เป็นพี่ที่ให้ความเอ็นดูเมตตาน้องตลอด

เป็นพี่น้องสายบุญครับใช่ครับ
เรื่องพี่ชูชัยเนี่ยเคลียร์กันไปชัดนะครับ
แต่ว่ากระแสข่าวกับสาวก็มีเหมือนกัน
ด้านข่าวที่เจ้าตัวกำลังตามจีบนางเอกแตงโมพัทรธิดา
จนมีกระแสคู่จิ้นแบบเบา
ออกมาจากคนที่ติดตามในอินสตราแกรมค่ะ

แตงโมเป็นรุ่นพี่ในวงการที่สนิทสนมกันมานาน
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันตามงานต่างบ่อยครั้งค่ะ
ทำให้ช่วงนี้มีการพูดคุยปรึกษากันในหลายเรื่อง
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวคำแนะนำดีที่มีให้กันและกันเสมอมาค่ะ
แต่ยังไงก็ตามยืนยันนะคะว่าสถานะและความสัมพันธ์

พร้อมย้ำด้วยว่าตัวเองน่ะยังโสดสนิทมากค่ะ